คุณผู้ชมครับมีน้องผู้ชายคนหนึ่งครับเรียนสักประมาณมสี่ได้
อายุสิบห้าปีนะซ้อมกีฬาเสร็จก็ปวดท้องครับ
จอดรถมอไซค์แวะเข้าไปที่ปั๊มไปเข้าห้องน้ำ
เอามือถือมาถ่ายคลิป น้องวิ่งออกมา โอ้โห อืม
เจอผู้ก่อเหตุพอดีว่าพี่ทำไมพี่ถ่ายผมพี่ลบคลิปได้ไหม

พี่ถ่ายคลิปเหรอครับ พี่ลบก่อนได้ไหมครับ

พี่ครับ พี่ลบคลิปก่อนครับ

เราก็ลบเหมือนกัน ที่
ที่โนครีมก่อนครับ นี่
คือน้องผู้เสียหายเขาก็ใจเย็นนะพูดเพราะนะ
พี่ครับพี่ลบคลิปก่อนได้ไหมครับ
แล้วตัวคนที่ถ่ายก็ดูแต่งตัวดีเพราะขับรถเก๋งมานะแล้วก็มาแอบถ่ายเขา
คือน้องเขาเองเขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมถึงมาถ่ายเขาแบบนี้
เพราะว่าก็ดูท่าทางลักษณะก็ดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอบ้านไผ่คุณผู้ชมครับที่ขอนแก่น
น้องผู้ชายมสี่อายุสิบห้าปี
เขาบอกว่าหัวค่ำเมื่อวานผมซ้อมกีฬาเสร็จ
ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านระหว่างทางปวดท้องเนอะ
มันไม่ไหวก็เลยเอาเลี้ยวเข้าปั๊ม
ระหว่างที่จอดรถก็มีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งมาจอดใกล้เขาก็ไม่ได้สนใจ
ก็ผู้ชายด้วยกันก็เข้าไปทำธุระในห้องน้ำนะครับ
สักพักหนึ่งเอ๊ข้างข้างมีคนเข้ามาสักพักหนึ่งมีเสียงแกรกเหมือนมีคนเหยียบที่ฝาชักโครกอะครับ อืม
แล้วก็สักพักหนึ่งที่เห็นคือมีมือยื่นโทรศัพท์เข้ามาถ่ายเลย
แบบเห็นจ่ะน้องก็ตกใจก็รีบออกมา
ตอนแรกออกไปด้านนอกห้องน้ำไปขอให้คนช่วยแต่มันดึกแล้วไม่มีคนอยู่เลย
ทำไงดีเดินกลับเข้ามาแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะกับผู้ชายคนนี้
แล้วก็ตามคลิปเลยบอกพี่ลบได้ไหมครับพี่ลบได้ไหมครับอะไรอย่างนี้
สุดท้ายผู้ชายคนนั้นขับรถหนีไปเลยนะครับแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง
ล่าสุดวันนี้พ่อแม่ก็เลยพาน้องเขาเนี่ยนะไปแจ้งความเพราะว่าอยากจะให้จับเพราะไม่รู้ว่าไอ้คลิปที่ถ่ายเนี่ยลบหรือยัง
และไอ้คลิปที่เขาถ่ายไปเนี่ยเขาเอาไปขายหรือเปล่าตามเว็บตามแอปต่างแล้วไปลงโซเชียล
เพราะว่าเขากลัวลูกชายเขาจะเสียหายอับอายนะฮะตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็ได้ทะเบียนรถมาก็เดี๋ยวจะสืบต่อนะว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็จะเรียกตัวมา
นี่คลิปนี้ได้คลิปจากที่น้องเขาถ่ายเนี่ยเห็นทะเบียนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าเป็นใคร
แล้วก็จะเรียกตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะฮะ ผู้ชายต้องระวังด้วยเหมือนกันนะ